อดีตนักมวยคนหนึ่งคุณผู้ชมครับเขาก็เมา
เมาแล้วก็ไปก่อกวนนะฮะไปหาเรื่องคุณตาวัยแปดสิบห้าปี
คุณตาแกก็สู้สิไปหาเรื่องเขาสุดท้ายเจอคุณตาเอามีดแทง
เลือดไหลเดินโซเซโซเซกลับออกมาแบบนี้เลย
นะครับตำรวจสพนิคมพัฒนาที่มรยอง
พร้อมกับกู้ภัยนะฮะกู้ภัยสยามระยองเข้าไปช่วยเหลือ
นายเปเล่อายุสามสิบปีเป็นอดีตนักมวยครับนอนจมกองเลือด
อยู่หน้าห้องเช่าเลยฮะในซอยนวลจันทร์ตำบลนิคมพัฒนา
แล้วก็มีแผลโดนแทงที่ใต้รักแร้ด้านขวาก็สักประมาณ
สักสามเซนได้นะฮะทีนี้ไปถามเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านชื่อว่านางอึ่งนางอึ่งอายุห้าสิบปีบอกว่าก็นายเปเล่
ดื่มเหล้าเมายามาหาเรื่องฉันถึงในบ้านเลยเนี่ย
แล้วพ่อฉันอยู่ไงพ่อฉันอายุแปดสิบห้าแล้วเนี่ย
มาหาเรื่องฉันทำไงพ่อฉันก็ต้องไปถือมีด
ป้องกันตัวก่อนไม่รู้เปเล่มันจะทำอะไรนะฮะ
ทีนี้เนี่ยก็มีรับประพออีกคนหนึ่งชื่อว่านายอามาตย์
อายุสี่สิบสี่ปีซึ่งก็เข้าไปช่วยเหตุการณ์นี้
แล้วก็มีการชกต่อยกันกับเปเล่ชุลมุนเลยสักสิบนาทีได้ครับ
นายเปเล่ต่อยหน้านายอามาจนบวมเป่งเลย
ทำไงอะนายเปเล่เขามีอาวุธมาด้วยนะ
สุดท้ายทางด้านของ คนที่โดนกระทำก่อน
ก็เลยเอามีดแทงสวนกลับไปนะฮะ
จริงเขาบอกว่าจริงปกติเปเล่ถ้าไม่เมาเป็นคนดีนะ
แต่เวลาดื่มเหล้านิสัยเปลี่ยน

ชอบไปหาเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาสุดท้ายนี่ไง

ตอนนั้นมีดเนี่ยเป็นมีด เขาเข้ามาหาเรื่องบ่อยแล้วหลายครั้งอะ จริงๆ หลายครั้งมากๆ ไปถามแถวนี้ได้เลย ไปถามอย่างนี้เลยว่ามีใครเนี่ยชอบมันมั่งอะไรมันมั่งไปถามได้เลย ผมก็โดนสามรอบแล้ว แต่ละคนน่ะโดนโดนแต่มันตี แต่ผมไม่เอา
ถ้ามันไม่กินนะมันก็ดี แต่ถ้ามันกินปุ๊บก็มันเป็นแบบนี้แหละ
เรายืนเฉยยังไม่ได้คุยอะไรกับมันมาผลักผลักเราจะเอาเก้าอี้ตีเรา

ตอนที่ก็ดูสิน่ะมันชุนละมุนมันมาตีอยู่ข้างนอก

แล้วมันก็ออกมาข้างนอกคนไปรอคอน่ะข้ามมาจะมาจะมาช่วยเหลือแกก็ยังขาแพงอะเดินไม่ได้อะน่ะ